ส่วนในทางคดีเนี่ยคุณนะโอ้โห
มีคำให้สัมภาษณ์ทั้งฝั่งของลุงพลป้าแตน
แล้วก็ทนายความของลุงพลป้าแตน
รวมถึงมีข้อความจากฝั่งของแม่น้องชมพู่
ค่อนข้างจะแบบมีคำที่ตรงเหมือนกัน
แชทคุยกับคนสนิทในเฟซบุ๊กไหม
ครับมีคำว่าชั่วร้ายมีความว่าหาย
เราพูดตรงนี้ไม่ได้มีคำว่าโอ้โห

แล้วก็ดูในทางคดีที่ทั้งสองฝ่ายให้ข้อมูลกันหน่อยนะฮะ

ทางลุงพลป้าแตนเนี่ยแล้วก็ทีมทนายความเนี่ยก็

ก็ออกมาแถลงข่าวด้วยนะจริงแถลงข่าวกลางดึกเลยแหละ
เมื่อคืนนี้นะประมาณสี่ทุ่มนะ
ทนายเบิ้มนายสุรชัยชินชัยกับพ่อแม่
นะคะก็คือลุงพลป้าแตนค่ะจำเลยคดีน้องชมพู่
ทนายเบิ้มออกมาพูดแล้วก็ได้เรียงข้อกฎหมาย
เพราะว่าตามคำฟ้องของอายการโจทย์นะคะ
ที่ลุงพลถูกแจ้งไปทั้งหมดสี่ข้อหา

ก็มีเรื่องของพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากผู้ปกครอง
ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าขวบปล่อยทิ้งไว้โดยเจตนา
เล็งเห็นผลว่าเด็กจะเสียชีวิต
ฆ่าคนโดยฆ่าคนตายโดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพลางศพ
แล้วก็พูดถึงเรื่องกระบวนการไต่สวนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ทนายเบิ้มเนี่ยเขาบอกเขามีการยื่นหลักฐานข้อโต้แย้ง
ประกอบด้วยพยานเอกสารต่างพยานบุคคล
เพื่อที่จะนำไปหักล้างในเรื่องของทางด้านนิติวิทยาศาสตร์
โดยคดีนี้แม้ทางฝั่งโจทย์จะมีพยานมากมายหลายปาก
แต่ก็ไม่มีพยานคนใดที่ชี้ชัดไปได้ว่า
ลุงพลนั้นเป็นคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปยังที่เกิดเหตุ
และยังไม่มีพยานคนใดเห็นด้วยว่า
ลุงพลหรือป้าแตนร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ

ที่จะทำให้ลุงพลไปก่อเหตุแบบนั้น
รวมทั้งยังไม่มีเจตนาร้ายหรือความรู้สึกทางเพศ

เพราะว่าทั้งสองครอบครัวเนี่ยรักกันดีนั่นเอง
คือทนายใช้คำแบบนี้เลยนะครับ
บอกว่าลุงพลไม่ได้มีเหตุจูงใจ
ที่ต้องกระทำการชั่วช้า
ปล่อยให้หลานตัวเองขึ้นไปบนเขา

และเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา

ใช่ค่ะแล้วก็ยังบอกด้วยว่า
ไม่ว่าเรื่องว่ามันจะออกมาบวกหรือรบ

บอกว่าตัวเขาเองกับป้าแตนก็น้อมรับในคำตัดสินของศาล

นี่ก็เป็นข้อโต้แย้งนะคะลองฟังเสียงทนายหน่อยดีกว่าค่ะ
ไม่มีพยานใดที่รู้เห็น
ว่าลุงพลพา พาน้องออกจากไปที่เกิดเหตุ
และนอกจากนี้ก็ไม่มีพยานบุคคลใดรู้เห็นว่า
ลุงพลกับป้าแตนไปจัดท่าทางศพ
เพื่อให้อำพลางซ่อนเล้น

ถ้าเกิดลุงพลอุ้มน้องไปจริง
ตรงกันข้ามไม่พบในกางเกงที่น้องใส่
นอกจากนี้นะทนายเบิ้มยังบอกต่อด้วยว่าย้ำนะ

ทนายความเนี่ยทำหน้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว

ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลค่ะ
นายเบิ้มบอกว่าตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับ

ดูแลคนไข้คนป่วยให้ถึงที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมฮะนอกจากนี้อย่างที่เห็นว่าลุงพลพูดอะไรบ้าง

และป้าแตนก็น้อมรับในการตัดสินของศาล

ถ้าฝากถึงน้องชมพู่ได้ตอนนี้น้องอาจจะโตขึ้นแล้ว
จากสองขวบเป็นหกขวบ
ถ้าน้องโตมาขนาดนี้ลุงกับป้าก็คงจะดูแลน้องอยู่

ลุงกับป้าจะทำให้ดีที่สุดในการติดตามผู้กระทำความผิด
ถ้าหากว่ามันมีจริงเราอยากให้น้องได้รับความยุติธรรม
อันนี้คือคำพูดของลุงพลในการแถลงเมื่อคืน
ส่วนป้าแตนพูดกับนักข่าวเมื่อคืนนี้
บนโต๊ะแถลงข่าวว่าไงบ้างรู้ไหมคุณ
ถ้าชมพู่ยังอยู่และรับรู้ได้
อยากบอกน้องชมพู่หรือหลานว่าลุงกับป้าโดนใส่ร้ายป้ายสี
แล้วก็มีอีกคำพูดหนึ่งคือชมพู่รู้อยู่แล้ว
ว่าลุงกับป้าไม่ได้ทำ ค่ะ
และอีกประโยคนึงนะคุณผู้ชมฮะ

อยากให้ชมพู่ดนจิตดนใจ
ให้คนที่ใส่ร้ายป้ายสีลุงกับป้า
แล้วก็ป้าแตนเมื่อคืนนี้ที่โรงแรม

แต่เมื่อคืนนี้พูดเนี่ยมีน้ำตารื้นเหมือนกันนะคะ ตาคลอด้วย
คุณผู้ชมฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะศาลก็เลื่อนอ่านคำพิพากษา
จากที่นัดไว้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกหก ก็คือวันนี้
แล้วก็จะอ่านคำพิพากษาอีกครั้งก็คือวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ